มาดูเหตุการณ์นี้หน่อยนะเกิดขึ้นที่จังหวัดสุรินทร์
สาเหตุเพราะรู้เท่าไม่ถึงการเป็นเหตุการณ์ชาวบ้านสิบเจ็ดคนค่ะ
เป็นชายสิบสามคนหญิงสี่คนนะถูกตำรวจจับ
หลังจากที่เจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าห้วยทับทันห้วยสำราญค่ะ
ได้มีการสนทิกำลังออกลาดตระเวนเพื่อป้องกันการบุกรุกป่า
ตามแนวพื้นที่ป่าชายแดนไทยกัมพูชาบริเวณป่าทิศใต้
บ้านคณาตำบลตาตุมอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะคะ
ตอนที่เจ้าหน้าที่เขาไปออกลาดตระเวนเนี่ยไปพบกับกลุ่มชาวบ้าน สิบเจ็ด คนค่ะ
เป็นชายสิบสามคนหญิงสี่คนต่างทยอยนะคะ
ทยอยแบกถุงกระสอบปุ๋ยเดินออกมาจากป่า
ลักษณะคือเดินมาทีละคนทีละคนทีละคน
เจ้าหน้าที่ก็เลยเข้าไปตรวจสอบข้างในเนี่ยในถุงกระสอบเนี่ย
ไปพบไม้พฤษชาตินานาพันธุ์เลยค่ะ
จำพวกต้นไม้กระทืบโรงแล้วก็ต้นกำแพงเจ็ดชั้น
ทีนี้จากการสอบสวนเนี่ยนะคะทราบว่าทั้งหมดเนี่ย
ชักชวนกันเดินเข้าป่าเพื่อตัดต้นไม้
ไปทำเป็นยาสมุนไพรไว้รับประทาน
แล้วก็แบ่งให้ญาติพี่น้องได้ต้ม
ดองเหล้าไว้ดื่มกินกันก็เท่านั้น
ไม่คิดว่ารักษณะการกระทำแบบนี้มันจะผิดกฎหมายนะคะ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็ตั้งข้อหาคือ
ลักลอบร่วมกันทำลายไม้พฤกษชาติ
ในเขตอนุรักษ์พันธ์สัตว์ป่าห้วยทัพทันห้วยสำราน
หลังจากนั้นก็นำตัวไปส่งพนักงานสพดมอำเภอสังขละ
พร้อมด้วยของกลางเป็นไม้พฤษชาติ
ก็คือต้นม้ากระทืบโรงแล้วก็กำแพงเจ็ดชั้น
จำนวน หนึ่งพันห้าร้อยห้า กิโลกรัม แล้วก็รถจักรยานยนต์อีก สิบเจ็ด คัน
ทั้งหมดเนี่ยคุณผู้ชมก็ยอมรับสารภาพนะคะ
แต่ก็มีชาวบ้านคือพยายามหาเงินมาประกันตัว

จึงต้องใช้หลักทรัพย์คนละหนึ่งแสนบาท
ในการประกันตัวก็เขาหาเงินไม่ได้สุดท้ายก็ต้องนอนคุกเนี่ยนะคะ
ล่าสุดช่วงบ่ายที่ผ่านมาค่ะ
ญาติพี่น้องของชาวบ้านทั้งหมดสิบเจ็ดคนที่ถูกดำเนินคดีเนี่ยนะคะ
ก็มารอให้กำลังใจอยู่บริเวณบันไดแบบนี้
ทางขึ้นสพดมกว่าห้าสิบคน
ทั้งหมดพากันนอนรอสองคืนแล้วนะคะ
เนื่องจากว่าไม่มีหลักทรัพย์ ในการประกันตัว
ต้องใช้หลักทรัพย์ประกันตัวคนละ เจ็ดหมื่น บาท
และชาวบ้านหกคนที่ถูกจับได้

เหลืออีกสิบเอ็ดคนที่ยังหาหลักทรัพย์ไม่ได้นะคะ
แล้วก็บอกว่าขอความเห็นใจจากเจ้าหน้าที่
เพราะว่าเมื่อหัวหน้าครอบครัวถูกจับ
ก็ไม่มีใครที่จะหาเลี้ยงครอบครัว

คือกลุ่มชาวบ้านบอกว่ามีนายทุน
ซึ่งไม่รู้ว่าใครติดต่อให้ชาวบ้านไปตัด
แล้วก็บอกว่าจะมารับซื้อกิโลกรัมละหกบาท
แต่ไม่ทันได้ขายค่ะก็ถูกจับกุมซะก่อน
ตำรวจบอกว่าก็ได้ให้โอกาสครอบครัว
แล้วก็ญาติพี่น้องของผู้ถูกจับกลุ่มที่เหลือ สิบเอ็ด คน
หาหลักทรัพย์มาประกันตัวจนถึงเวลา
ก็คือช่วงสี่โมงเย็นที่ผ่านมา
หลังจากนั้นถ้าเกิดว่าไม่มีหลักทรัพย์มาประกันตัว
ก็จะนำตัวส่งสารเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ